เดี๋ยวพาไปดูคู่บ่าวสาวคู่ล่าสุดที่ปราจีนบุรี
ถือเลิกเก้านาฬิกาเก้านาที

ที่สวมหน้ากากอนามัยสีฟ้าคนนี้ นี่ท่านนี้ฮะอดีตนายกอบตสองสมัยนายอภิสิทธิ์ประสานวัยหกสิบปี ไปสู่ขอเจ้าสาวนี่ ค่ะ
ประตูเงินประตูทองเห็นไหม ประตูเงินประตูทองคือเพื่อนร่วมรุ่นใช่ไหม ใช่เจ้าสาวก็อายุหกสิบเท่ากัน
นางสาวอารีช่วยนึกสินสอดทองมั่นหนึ่งแสนบาท
อ่าเจ้าบ่าวบอกว่าผมเนี่ยหลงรักเจ้าสาวตั้งแต่ชั้นปฐม
โอ้โห ตั้งแต่เรียนชั้นประถมนะทีนี้พอเรียนจบก็แยกย้ายกันไป อ่า อ่า
ต่างฝ่ายน่าจะต่างมีครอบครัวค่ะฝ่ายของผู้ชายเนี่ยเจ้าบ่าวเนี่ย
มีลูกสองคนแต่ภรรยาเสียชีวิตแล้ว พอเป็นโสดเอ้า
ทราบข่าวว่าฝั่งเจ้าสาวตอนนี้ก็โสดอยู่เหมือนกัน ก็เลยยกขบวนขันหมากมาสู่ขอเลยฮะ ค่ะ
นี่ครับ นี่นี่ เพื่อนฝูงลูกหลานก็มาร่วมแสดงความยินดีกัน ชื่นมื่นเลยนะ อ๋อ
คู่กันแล้วไม่แคล้วกันจริงจริง น่ารักจริงจริงแสดงความยินดีกับคนทั้งคู่ด้วยนะคะ
แสดงความยินดีด้วยครับ ใช่ค่ะลากันไปด้วยคลิปแห่งความสุขนี้กันแล้วกันนะคะ
วันนี้หมดเวลาของไทยรัฐนิวส์โชว์แล้วขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมค่ะ